พักก่อน พักอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านสั่งอาหารทานสิคะเออช่างโชคดีจริงๆคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้าพยากรณ์อากาศกันพักก่อนค่ะ
พักทำงานอยู่บ้านนี่แหละสบายแถมยังได้หลบแดดด้วยเพราะว่าต้นสัปดาห์วันนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
สองวันนี้อากาศจะร้อนจัดทิ้งท้ายแล้วหลังจากนั้นหนึ่งเมษายนเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนกันอีกครั้งค่ะ
เป็นเพราะอะไรตรวจสอบกันข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยา
ความกดอากาศต่ำอักษรตัวแอลนี่นะคะปกคลุมพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบน
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อากาศอุณหภูมิจะเพิ่มสูงประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ขณะที่หมอกควันของภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่ก็ยังคงปกคลุมหนาแน่น
ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นแต่ว่าช่วงบ่ายถ้าแดดแรงเนี่ยอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ
ส่วนปัจจัยหนึ่งคือลมค่ะเป็นลมใต้พัดมานะคะรวมถึงลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมา
ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะมีอากาศต่างกันคืออากาศร้อนตัดกับลมเนี่ย
ทำให้บริเวณภาคตะวันออกรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนตกลงมาประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
เล็กน้อยนะคะแต่ว่าเตรียมรับมือกันหน่อยเพราะว่าช่วงต้นเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนมากขึ้นแล้ว
ส่วนช่วงนี้นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมก็คืออยู่บ้านค่ะอยู่บ้านที่ให้ห่างไกลจากอากาศร้อน
อยู่บ้านให้ห่างไกลจากเชื้อโรคนะคะรวมไปถึงฝุ่นละอองต่างๆแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องภาคตะวันออก
ภาคอีสานตอนล่างแถบจังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลรวมถึงจังหวัดในภาคตะวันออกระวังฝนเล็กน้อยนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีเมฆบางส่วนมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่
ซึ่งก็เป็นลักษณะอากาศโดยทั่วไปของทางภาคใต้ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะนี้อากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ
ไม่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้อยู่บ้านนะคะ
พักผ่อนแล้วก็ให้แดดเนี่ยฆ่าเชื้อโรคกันไปด้วยค่ะใช้ช่วงวิกฤตแบบนี้ให้เป็นโอกาสในการทำสิ่งดีๆแล้วก็ติดตามพยากรณ์อากาศกันได้ทุกเช้าและเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ดูเหมือนว่าคนจะมาส่งอาหารแล้วดิฉันขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ